ทุกผู้ชมครับมีคุณตาท่านหนึ่งอายุแปดสิบปีแล้วอยู่บ้านคนเดียวที่สุราชธานีนะฮะ
แล้วถุงกับข้าวก็ถูกแขวนทิ้งเอาไว้หลายถุงด้วย แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยดูฮะ
คือคุณตาแกนั่งสลบหมดแรงอยู่ที่เนี่ยตรงเนี้ย มานั่งตรงโต๊ะตรงเนี้ย เป็นเหมือน
เหมือนเป็นต่างเป็นเตียงไม้อะไรอย่างนี้ไหมคะ แล้วข้างล่างพื้นเนี่ยเต็มไปด้วยอุจจาระกับปัสสาวะนะฮะ
อันนี้คือตอนที่เปิดประตูได้นะ ก่อนหน้านี้เข้าไปไม่ได้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
คาดว่าคุณตาอายุแปดสิบปีท่านนี้ อาจจะฟุบหมดแรงอยู่ที่เตียงไม้ตรงเนี้ย
แล้วก็ปัสสาวะอุจจาระอะไรออกมาก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ไหวเพราะอยู่คนเดียว
บ้านอยู่ในซอยขุนทะเลยี่สิบสี่นะครับตำบลมะขามเตี้ยนะฮะ
ก่อนหน้านี้นะครับ เนี่ยเรียกกันตั้งนาน นะฮะ
คือคุณตาเนี่ยมีลูกอยู่สามคน แต่ว่าเลิกกับภรรยาไปแบบโอ้โหนานหลายปีแล้วนะ
แล้วลูกเนี่ยสองคนเนี่ยเขาไปอยู่ต่างจังหวัดค่ะ
มีลูกสาวอีกคนนึงคนเล็กสุด แม่ก็แปดสิบกว่าพอๆกันนี่แหละ
ลูกสาวก็ต้องดูแลแม่ที่บ้านอีกหลังนึงด้วยส่วนบ้านหลังนี้ก็ให้พ่อเนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ยฮะ
แล้วถุงกับข้าวแบบนี้ก็จะคอยสั่งให้รายเดอร์เนี่ยเอามาให้พ่อ
รายเดอร์ ที่เขามาช่วยเนี่ยเราได้ไปคุยด้วยนะฮะ
บอกว่าเห็นว่าเอ๊ะทำไมถุงกับข้าวเนี่ยถูกแขวนเอาไว้หลายถุงนี่เห็นไหม
หลายถุงอย่างนี้เลย แล้วคุณตาปกติจะออกมาเอาไม่ออกมาสักทีนึง
รายเดอร์ก็เลยช่วยแจ้งกู้ภัยแล้วกู้ภัยก็มาเปิดบ้าน
แล้วก็เจอคุณตาตอนนี้ก็พาไปโรงพยาบาลเรียบร้อย
นี่ฮะก็ช่วยเหลือกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่อย่างนั้นไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณตาเหมือนกัน
ส่วนลูกเขาก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวเขาจะมาช่วยเหลือแล้วก็ดูแลกันว่า
ตกลงใครจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาดูกันให้มากกว่านี้ไม่ใช่ปล่อยคุณตาอยู่คนเดียว ค่ะ